มาดูกันหน่อยฝั่งแรกก่อนเลยฝั่งเจ๊ฟองเบียร์
ล่าสุดออกมาบอกแล้วนะคะ
นี่นี่แนวทางวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
พี่ทวินของเราน่ารักมากเลยนะคะ พี่ทวินคือบกทวินค่ะ นะคะไป ใครคือพี่ทวินนะฮะ อ๋อ
ไปล้วงความลับมา เอาเลขมาให้เราจนได้
เลขอะไรบ้างดูเลยค่ะ
กำลังวันหวยออกวันพุธจะเด่นที่ สองแปด
ไม่มาหลายงวดแล้วขอเลือกสี่ก็แล้วกัน
คิดว่าสีน่าจะโผล่ออกมาให้เราเห็นนะคะ

งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมปีพุทธศักราช
ค่ะ สี่สี่

จ๋าแม่ไปเติมข้างหลังเอาเองนะคะ
ว่าสีอะไรดีนี่นี่ค่ะ

โอ้ยสี่สองถึงสี่เจ็ดเหรอหรือว่าสี่สองสี่เจ็ดสี่หกเก้าสี่หกเนี่ยค่ะ

ทีนี้มาดูแม่น้ำหนึ่งหน่อยแม่น้ำหนึ่ง

อยู่ระหว่างการเดินสายกราบพ่อปู่พญานาคอือลือที่
จังหวัดบึงกาฬ ยังไม่ได้มีการไลฟ์บอกแฟนคลับนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราไปชกมาให้ดูชัดเลยนะคะว่า
แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งธันวาคมงวดนี้
เขาให้เลขอะไรมาบ้างนี่คือของแม่น้ำหนึ่งนะคะ
สีมงคลคือสีม่วงแปลว่าถ้าเกิดพี่จะไปซื้อลอตเตอรี่
ต้องใส่สีม่วงไป ต้องใส่สีม่วงทั้งบนและล่าง

ใช่ค่ะเป็นสีถูกฉลกนะคะ
นี่คือแนวทางแม่น้ำหนึ่งแต่ยังไม่ได้จุดนะยังไม่จุด

ใช่ตอนนี้เดินทางเดินสายกราบปู่อยู่

ก่อนจะถึงวันที่หนึ่งธันวาคมเดี๋ยวจะมีมาอีกเป็นละลอกละลอก

ปิดท้ายที่พ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะมีการโพสต์
นี่ค่ะถือเป็นใบพัดแบบนี้นี่คือกิมมิกของแกนี่
ทำไมหน้าตาดูอ๋ออันนี้อันนี้ยิ้มแล้วตะกี้เราดูมันหม่นหมองนะ

ไอ้หม่นแบบเมื่อกี้คือลางร้าย

นี่คุณผู้ชมถือคู่กับอะไรล่ะปฏิทิน
ปฏิทินอาจารย์ส้มพี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดนี้

เลขปฏิทินเนี่ยตรงกับที่
เลขที่พ่อนำสองชอบพอดีนะคะ
บอกแนวทางจากปฏิทินของอาจารย์ส้มให้ด้วยเพิ่ม

ตรงวันอะวันของปฏิทินนะคะห้าสี่หนึ่ง

เลขปฏิทินค่ะ แนวทางแนว